ในช่วงนี้นะคือหลายคนเขาไม่ไปเดินตะลงตลาดกันใช่ไหม

วิธีการในการไปหาวัตถุดิบที่จะเอามาทำอาหารเนี่ย

อันนี้เรื่องจริงแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่หายากมากเลยนะครับ

พอแล้วลง เออน้ำตักไม่ใช่ ขึ้นเลย

นี่หายากขนาดไหนต้องขี่คอกันไป
แล้วขี่คอไปยังไม่ทันได้เจอวัตถุดิบเจออะไรก่อนรู้ไหม

กว่าจะเจอของดิบของดีมันต้องผ่านขวากหนา

คนกลุ่มนี้เขามีความอดทนเดินเข้าป่าไปครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้ไม่ไปตลาดดีกว่า
เดินเข้าป่าหาของกินกันดีกว่าพวกเรา
เข้าป่าไปแบบนี้ปั๊บนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อยากบอกให้รู้ไว้ก่อนว่าที่นี่ที่ไหน

ของป่าของดีเยอะแยะมากมาย
เก็บมาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหอร่อยชั้นเลิศ
แล้วแต่ละอย่างเป็นอาหารชั้นสูง

ถูกต้องคุณชิสา สูงมากค่ะดิฉัน
ปีนเก่งกว่าลิงอีกบอกง่ายเลยแบบนี้

ต้องมีความเชี่ยวชาญนะ อ่าใช่
ดูดู มือนึงก็แบบเกาะอีกกิ่งนึง
มือนึงก็สาวลำต้นขึ้นไปอดีตเป็นทาซานนะคะเนี่ย

แล้วเขาปีนขึ้นไปเนี่ยเป็นต้นอะไรรู้ไหม
ต้นขี้หมูเป็นไม้ยืนต้น
ต้นนี้มันมีผลิตภัณฑ์ที่น่ากินเหลือเกินไอ้ดอกขาวได้เห็นไหม
ข้างในมันเป็นสีดำเป็นลูกกลม
พอมันสุกแล้วเนี่ยผลสุกมันจะออกเป็นสีดำ
ข้างในไอ้เขียวอย่าเพิ่งไปกินนะ
แต่ดำเนี่ยกินได้สีดำเนี่ยกินได้
รสชาติมันเปรี้ยวอมหวานกำลังดี
บางคนบอกเป็นมังคุดจะบ้าเหรอไม่ใช่มังคุด

เขาเรียกว่าลูกอะไรสักอย่างแต่มันอยู่บนต้นขี้หมูลูกขี้หมู
ลูกขี้หมูเหรอ ลักษณะมันคล้ายกับขี้หมูไงใช่ไหม ลูกขี้หมู ใช่
กลม เอาบอกแบบนี้มันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับ
พอจะหาของป่ามาประทังชีวิตกันได้
เรียกได้ว่าถ้าหาได้เยอะนอกจากมาประทังชีวิตแล้ว
เอาไปขายสร้างรายได้อีกต่างหากนะครับ
พวกของป่าแบบนี้นะหลายคนอาจจะไม่เคยทาน
พอมีคนไปเก็บของป่ามาไปหาของป่ามาขายเนี่ย
ก็อาจจะทำให้ดูหน้าตื่นตาตื่นใจขึ้นก็ได้นะ
บอกตรงไม่เคยทานเหมือนกันไอ้ลูกขี้หมูเป็นยังไง
ทานไม่เคยเห็นมันเป็นของป่าไง
กติแล้วชาวบ้านที่แบบใช้วิถีชีวิตแบบอยู่กับป่าเขาจะรู้จัก

เพราะว่าไม่มีใครเอามาทานกันมันหายาก
แล้วมันต้องปีนขึ้นไปเก็บคุณ